กลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะมาดูวิวาทะอีกแล้วค่ะ
เกิดขึ้นที่ใจกลางกรุงเลยนะคะย่านอโศก
หน้าอาคารเสริมมิตรค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเรื่อง
เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ทุ่มเศษของวันที่
รับเขาเนี่ยรับลูกค้าที่หน้าอาคารเสริมมิตรทาวเวอร์ที่อโศก
ปรากฏว่าเจ้าถิ่นเห็นพยายามไปเตือน
แต่ก็ไม่รู้ไงว่ากราฟไบท์ที่มารับเนี่ยเป็นแกรปหูหนวก
แล้วคุยไปคุยมาคุยไม่รู้เรื่องค่ะทีนี้ทำไง
วินเจ้าถิ่นยกมือถือมาถ่ายเลยค่ะแกรปเขาก็กลัวไง
ว่าถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วถูกส่งไปที่กรมการขนส่งทางบกถูกปรับแล้ว
จะเดือดร้อนเอาอะก็ปัดกันไปปัดกันมาปรากฏว่า
เนี่ยภาพที่เกิดขึ้นต่อมาแล้วชาวเน็ตเอาไปโพสต์เนี่ยคือ
กลายเป็นว่าวินรุมทำร้าย แกรปหูหนวกสามต่อหนึ่งค่ะ
ก็เลยทำให้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมบรรดาพี่แกรปไบท์นะคะ
เขารวมตัวกันตรงจุดอาคารที่เกิดเหตุภาพนี้แหละค่ะ
เพื่อเรียกร้องให้วินจักรยานในพื้นที่
ก็คือวินในถิ่นวินเจ้าถิ่น
ที่ทำร้ายแกรปหูหนวกออกมารับผิดชอบ

ก็คือจากสนลุมพินีเจ้าของทองที่ก็ต้องมาไกลเกลี่ยกันแบบนี้
นะคะ ตอนนี้ต้องการแค่วินเนี่ยไอ้สามสามคนแค่มาคุยก็จบแล้วเรื่องไม่ต้องถึงโรงพักแล้วเรื่องจะไม่ใหญ่โตผมก็ไม่รู้ว่าทางวินน่ะ ยื้อเวลาอะไร
คนมาเยอะๆพอคนมันมาเยอะเนี่ยพี่รู้ป่ะคุณฟังก่อน
พอคนมาเยอะมันก็จะกลายเป็นเยอะไง
เมื่อพี่บอกว่ามีค่าเท่ากันก็ไม่ต้องไปก็
พี่เอาบินมาคุยแต่แรกก็จบแล้วไม่ต้องไปโรง

นั่นแหละค่ะก็โตเถียงกันแบบนี้นานอยู่พอสมควรนะคะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้
ส่งตัวแทนที่คุยกันได้จิตใจสงบแล้ว
ไปคุยกันที่สอนอลุมพินีหน่อยนะคะเพราะว่าการรวมตัวแบบนี้น่าจะไม่เป็นผลค่ะ
ที่สำคัญกังวลเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม
เพราะตอนนี้เรื่องของพรกรฉุกเฉินยังคงอยู่นะคะ
ยังรวมตัวกันไม่ได้นะคะสุดท้ายแล้วต่างฝ่ายต่างส่งตัวแทนไปพูดคุยกัน
ทีนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
ก็คนเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้เราฟัง
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าเขาเล่าว่ายังไงเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ กลายเป็น เหตุการณ์แบบนี้พี่มันเกิดบ่อยมากเรื่องวินระหว่างวินกับแก๊ปเนี่ยคือวินคือวินเราต่างต่างคนต่างทำมาหากินถูกไหมครับเรื่องมันก็จะไม่เกิดถูกไหมครับพี่แต่วินเนี่ยเขาไม่ยอมคือระหว่างที่เขาน้องเขาไปรับเนี่ย ทางหน้าอาคารกับทางทางวินเนี่ยมันห่างกัน
ห้าร้อยเมตรถูกไหมฮะ เออเราวินก็ไม่สมควรที่จะทำอย่างนั้นกับเขา แล้วคุณคนนี้คุณเอกเนี่ยนะคะเล่าต่อนะคะบอกว่าคือ
จ้องแต่จะทำร้ายกันขอได้ไหมต่างคนต่างทำมาหากิน
ใช่ นะหาเช้ากินข้าวเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วนะคนที่คุมกฎเนี่ยอย่าลืมต้องลงมาแก้ไขปัญหานี้ นะ ใช่
อย่าปล่อยให้คนหาหากินแบบนี้ต้องมาทะเลาะกันเอง นะเอาให้มันถูกต้องจะได้แบบต่างคนต่างทำมาหากิน ใช่